การประกาศลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของมาดามเดียวัฒนยาบุญนาคไม่ได้เหนือความคาดหมาย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้การเลือกหัวหน้าพรรคล่มมาแล้วสองครั้งจากการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันระหว่างสองขั้วอำนาจ
กลุ่มหนึ่งเป็นคู่อำนาจเก่าที่ยังคงต้องการควบคุมพัก
ส่วนอีกกลุ่มเป็นคู่อำนาจใหม่ที่ต้องการเข้ามายึดครองพักแทน
นั่นจึงทำให้การเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คามราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้
การเลือกตั้งหัวหน้าพักในวันที่เก้าธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็นครั้งที่สาม
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าผลจะลงเอยอย่างไรจะได้หัวหน้าพักคนใหม่หรือจะพังแบบไม่เป็นท่าอีกรอบ
แต่หากดูทิศทางลมแล้วสถานการณ์ในค่ายพระแม่ธรณี
ภายนอกจะดูราบเรียบแต่ภายในพร้อมปะทุตลอดเวลา
การเพลี่ยงพล้ำในสองยกแรกของขั้วอำนาจเก่าจนต้องใช้แท็กติกล่มการประชุม
ด้วยการวอคเอาท์ให้ไม่ครบองค์ประชุม สองร้อยห้าสิบ คน เพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้น
ก็เพื่อจัดกำลังใหม่ให้พร้อมรับมือกันอีกครั้ง
ขณะที่คั่วอำนาจใหม่ก็รู้ทางและเตรียมแก้เกมเอาไว้แล้ว
ด้วยการแก้ข้อบังคับพักเพิ่มองค์ประชุมที่มาจากตัวแทนภาค
ภาคละ สามสิบ คนรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อเป็นองค์ประชุมสำรองไว้ในกรณีที่ไม่ครบองค์ประชุม
อกเอาหนามบ่ง และด้วยสูตรการลงคะแนน เจ็ดสิบต่อสามสิบ กลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยซึ่งเป็นขั้วอำนาจใหม่จึงถือไพ่เหนือกว่ากลุ่มเพื่อนอภิสิทธิ์
และคุมเกมการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่อย่างเบ็ดเสร็จ
การดึงมาดำเดียมาร่วมพักและหนุนชิงเก้าอี้หัวหน้าพักคนใหม่จากคู่อำนาจเก่า
อาจจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่จะหงายสู้ด้วยความหวังที่ว่าความสดและการเป็นคนรุ่นใหม่
จะทำให้สมาชิกนั้นเปลี่ยนท่าที แม้จะไม่ถือว่าเป็นลูกหม้อก็ตามแต่ก็ไม่มีทางเลือก วันนี้เดียตั้งใจขอลงรับสมัครเลือกตั้งในการแข่งขันหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่เก้าที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิ
เดียยังเชื่อมั่นและเดียคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนที่สุดว่า
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีความเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ภายในพรรคตั้งแต่เริ่มต้น
เรามีเสรีภาพและที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือ
พรรคประชาธิปัตย์เราเป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของอย่างแท้จริงค่ะ
ขณะที่กลุ่มคู่อำนาจใหม่ที่มีชื่อของณราพัฒน์แก้วทองเป็นคู่ชิง
เพราะเชื่อว่าจะเป็นข้อกลางเชื่อมระหว่างคั่วอำนาจเก่าและคั่วอำนาจใหม่ได้
วันที่เก้าธันวาคมนี้ต้องจับตาดูว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้หัวหน้าคนใหม่คนที่เก้าหรือไม่
และจะใช้คำนำหน้าว่านายหรือนางสาว
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน